ทีนี้มาดูเรื่องของน้ำท่วมกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมหลายท่านก็ส่งข้อความมา
ว่าขอความช่วยเหลือหลายพื้นที่น้ำยังคงท่วมหนักอยู่ในพื้นที่ภาคใต้นะคะ
ตอนนี้เนี่ยชาวบ้านในพื้นที่หมู่แปดตำบลอีปันอำเภอพระแสง
จังหวัดสุราธานีก็ต้องเตรียมรับมือกับน้ำท่วมอีกระลอกค่ะ
เพราะว่าพื้นที่ตำบลบางสวรรค์อำเภอพระแสงเป็นพื้นที่อยู่ด้านบน
ฝนตกก็ค่อนข้างเยอะเป็นพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบมาก
ปาล์มตอนนี้กำลังออกดอกก็ได้รับความเสียหายเยอะเลยนะคะ
ติดตามจากคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีค่ะ
เม็ดฝนที่ตกลงมาอย่างไม่ขาดสายตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมา
คือปริมาณน้ำที่อาจจะเพิ่มขึ้นในพื้นที่หมู่แปดตำบลอีปัน
อำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานี ที่ขณะนี้พบว่า
มีน้ำท่วมสูงเฉลี่ยอยู่ที่ แปดสิบ เซนติเมตร นอกจากนี้ยังพบว่า
พื้นที่ด้านบนของหมู่บ้านซึ่งเป็นแหล่งต้นน้ำคลองอีปัน
ที่ไหลพาดผ่านหมู่บ้านแห่งนี้ ทั้งอำเภอปลายพระยา
อำเภอเขาพนมจังหวัดกระบีก็มีฝนตกลงมาอย่างหนัก
โดยเฉพาะที่ตำบลบางสวรรค์อำเภอพระแสงก็พบว่า
ฝนตกอยู่ในระดับ สองถึงสาม ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่แปด
จึงต้องประกาศเตือนลูกบ้านอย่าเพิ่งยกของลงพื้นที่ด้านล่าง
เพราะเกรงว่าน้ำจะไหลบ่ามาอีกครั้งซึ่งจากต้นน้ำ
จะใช้เวลาเดินทางประมาณ สิบ ชั่วโมง มายังหมู่บ้านแห่งนี้ พื้นที่
หมู่ที่ แปด พบว่าน้ำท่วมกลายเป็นปัญหาซ้ำซากเรื้อรัง เมื่อมีฝนตกหนักก็มักจะเกิดน้ำท่วม หนึ่งแนวทางที่ผู้นำชุมชน อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยเหลือ
คือการทำศูนย์อพยพให้กับชาวบ้าน เพื่อเป็นการแก้ปัญหาเบื้องต้น
เพราะหากจะแก้ปัญหาแบบยั่งยืนทั้งระบบคงต้องใช้งบประมาณหลายพันล้านบาท
จุดแรกก็ที่หอประชุมหมู่บ้านที่ผ่านมาเมื่อตะกี้
พื้นที่ตรงนั้นสูงกว่านี้นิดหนึ่งถ้าเกิดว่า น้ำขึ้น
ตอนนี้ผมผมขอเรียนอย่างนี้ว่าน้ำระดับน้ำตอนนี้ก็อยู่ประมาณ
ก่อนที่น้ำจะลดก็อยู่ประมาณเมตรเมตรหกสิบเมตรหกสิบ
ถ้าเกิดว่าน้ำเพิ่มขึ้นมาเรื่อยเพิ่มขึ้นมาเรื่อย
ตรงนั้นที่หอประชุมหมู่บ้านก็น้ำก็จมไปด้วย
นั่นคือเป็นจุดจุดหนึ่งและจุดที่สองก็โรงเรียนบ้านบ่อพระ
โรงเรียนบ้านบ่อพระผมผมบอกว่าเราอบพยพชาวบ้านจากนี้ไป
โรงเรียนบ้านบ่อพระก็ไม่น้อยกว่าสี่กิโล ทีนี้อาการ
เคลื่อนย้ายชาวบ้านเนี่ยท่านลองคิดดูว่าไปแล้วไม่ใช่ไปแต่ตัว
คือสัมภาระคือต้องเอาหมดลูกเด็กแดงต้องเอาหมดแล้วทีนี้ก็เรา
เคลื่อนย้ายประมาณ สามสี่ กิโลนี่มันดูดูแล้วมันลำบากอะท่าน สำหรับความเสียหายในพื้นที่
ล่าสุดพบว่ามีพื้นที่ทางการเกษตรเสียหายไปแล้วประมาณ สองพัน ไร่
บ้านเรือนประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน แปดสิบหก หลังคาเรือน
หรือคิดเป็นจำนวนประชากร สามร้อย กว่าคน ส่วนอีกหนึ่งผลกระทบของชาวบ้าน
คือสวนปามที่กำลังออกดอกกำลังจะให้ผลผลิต
ดอกปาล์มต้องหลุดร่วงต้องรอการออกดอกใหม่
ซึ่งคงต้องใช้เวลานานประมาณ แปดถึงเก้า เดือน อ่าอย่างน้อยชาวบ้าน
กว่าจะได้ผลผลิตครั้งต่อไปใช่ไหม แปดถึงเก้าเดือน
ชาวบ้านถึงจะได้รับผลผลิตครั้งต่อไป อยากให้กระทรวงเกษตรลงมาดู
มาช่วยเหลือชาวบ้านอย่างน้อยต้องมีค่าปุ๋ยอย่างนี้
เป็นต้นเพราะชาวบ้านต้องน้ำท่วมไปแล้ว
หน้าดินมันจะหมดใช่ไหมต้องมีค่าปุ๋ยค่ายาอะไรเนี้ย
มาบำรุงรักษาดอก ปัญหาน้ำท่วมที่เกิดขึ้น
ถึงแม้คนในพื้นที่จะมองว่าเป็นเรื่องปกติ
เนื่องจากพื้นที่ดังกล่าวเป็นพื้นที่รุ่มต่ำที่ต้องรับน้ำจากพื้นที่สูง
แต่หากมองย้อนไปหากมีการบริหารจัดการน้ำอย่างเข้าใจ
และเป็นระบบมากกว่านี้ ก็จะพอช่วยแก้ปัญหาให้กับชาวบ้าน
ที่กำลังเดือดร้อนลงไปได้บ้าง ถึงแม้จะไม่ได้ทั้งหมด
แต่ก็ยังพอบรรเทาไม่ให้ทุกข์หนัก เพราะเมื่อน้ำมา
นั่นก็หมายถึงทรัพย์สินของมีค่า พืชผลทางการเกษตรของชาวบ้านที่ต้องจากไป
สมศักดิ์ศรีชุ่ม ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน